ตำรวจจับกลุ่มตัวได้หนีไปได้หวุดหวิดเลย เจอแล้วหลุดมือไปได้คุณผู้ชม ทีแรกเจอแล้วไง
แล้วเอามีดเนี่ยนะคุณผู้ชมไปแทงผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นป้าด้วยฮะเพราะอะไรเพราะท็อปแค้นที่ชอบมายุให้เขาเลิกกับเมียครับ
เหตุเกิดบ้านหลังนี้ฮะในพื้นที่ตำบลแม่หลายอำเภอเมืองแพร่
ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปที่บ้านไปถึงชั้นล่างเนี่ยเจอนางสาวกัญญาวีหรือว่าน้องมิมิอายุสิบเก้าปี
โอ้โหนี่กองเลือดอยู่ตรงพื้นเลยคุณผู้ชมฮะ น้องมิมิเนี่ยโดนมีดแทงราวนมข้างซ้ายและท้องด้านซ้ายเจ็บสาหัสครับ
แล้วไปดูที่ชั้นสองด้านบนนะชั้นสอง ไปเจอนางสาวชนชนกดวงในอายุห้าสิบเอ็ดปี
คุณชนชนกเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านและเป็นแม่บุญธรรมของน้องมิมิโดนแผลมีแผลเนี่ยโดนแทงตามตัว
แล้วคุณชนชนกเสียชีวิตข้างเตียงนอนครับคนก่อเหตุคือไอ้ท็อปด้านซ้ายนี่คุณผู้ชมฮะ
ภาพเมื่อสักครู่เราเปิดให้ดูในท็อปชื่อจริงคือกริตทีอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ท็อปเนี่ยเป็นสามีของเมย์นะ แล้วเมย์เป็นใครเมย์เป็นพี่สาวของน้องมิมิ
น้องมิมิก็คือคนเจ็บนั่นเองส่วนนางสาวชนชนกผู้ตายเนี่ยเป็นป้าของเมย์ครับ
นั่นแสดงว่านายท็อปมีศักดิ์เป็นหลานเขยของนางสาวชนชนกผู้ตายนั่นเอง
แล้วหลังก่อเหตุปุ๊บนายท็อปก็ขโมยกระบะอีซูซุของนายจ้าง
หลบหนีไปครับเมื่อเช้ามืดเมื่อวานนี้เกือบเกือบตีสอง
นางสาวคณิตถาซึ่งเป็นพี่สาวน้องมิมิเนี่ยบอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณตีหนึ่ง
มิมิตื่นขึ้นมาเห็นผู้ชายใส่กางเกงลายพรางแล้วมีไฟฉายคาดหัวด้วยคุณผู้ชมฮะ
เขาก็เลยแกล้งหลับตานอนต่อกลัวว่าเดี๋ยวตื่นขึ้นมาจะโดนทำร้าย
นี่จังหวะนี้ ขณะนั้น แม่บุญธรรมซึ่งก็คือนางสาวชนชนกเนี่ยได้ยินเสียงผิดปกติครับ
ก็เลยเดินออกมาเปิดประตูห้องเห็นท็อปเอาไม้ตีครับ
ส่วนน้องมิมิก็โดนแทงเหมือนกันวิ่งลงบันไดไปชั้นล่างไงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วท็อปมันก็หลบหนีไปคุณผู้ชมฮะ ส่วนเม เมซึ่งเป็นภรรยาของนายท็อป
เล่าให้ฟังว่าอ๋อผัวฉันเนี่ยติดยา ฉันก็เลยขอเลิกราไปตั้งแต่ห้าพฤษภาคมแล้ว อืม
ต่อมาวันที่สิบแปดพฤษภาคมท็อปส่งข้อความมาขู่ด้วยนะจะเผาบ้านจะฆ่าเมียอีก
กระทั่งหกโมงเช้าวันที่สิบเก้าพฤษภาเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมฮะท็อปโทรมาบอกว่า
เออฉันนี่แหละแทงป้าเองแล้วก็แทงน้องสาวเธอเอง ตอนนี้ครับเมย์อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวท็อปให้ได้โดยเร็วเลย
เธอก็กลัวเหมือนกันไงกลัวจะโดนฆ่าเหมือนกันเพราะท็อปมาขู่เอาไว้
ต่อมาตำรวจตามไปจับกลุ่มท็อปได้ที่หลบไปซ่อนตัวอยู่ในสวนมะขามที่อำเภอเด่นชัยคุณผู้ชมนี่ ตอนไปจับเนี่ย ไอ้ท็อปหนีได้หนีไปอย่างหวุดหวิดเลยครับ
ไปดูกระบะคันที่ท็อปมันใช้ในการหลบหนีนะพบเสื้อยืดแขนยาวลายพรางกางเกงเปื้อนเลือด
แล้วก็มีกระเป๋าสะพายหลังแล้วก็มีอุปกรณ์ดำรงชีพ
เชื่อว่าท็อปเตรียมจะหนีเข้าป่าแล้วนี่ฮะคุณผู้ชมอุปกรณ์ดำรงชีพพวกนี้
ไปดูประวัติท็อปหน่อยเคยต้องโทษคดี
เกี่ยวกับอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนนะ
มีการดัดแปลงปืนนั่นแหละโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ตำรวจก็ส่งกำลังออกไล่ล่าในป่า
แล้วก็ถ้าเกิดมีการต่อสู้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะ สั่งให้จับตายได้เลย วิสามันได้เลยอืม
มูลเหตุคาดว่าท็อปแค้นที่ญาติมาดูถูกครับแล้วก็ยุให้เลิกกับเมีย
ก็เลยก่อเหตุแบบนั้นเป็นการระบายแค้นครับ